สวัสดีค่ะข่าวกีฬากับพีชชี่วรรณฑรสมกิตรุงโรจน์นะคะ
มาเริ่มกันที่เรื่องราวของทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามค่ะ
เดินทางกลับมาถึงที่ไทยเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะ
โดยเจ้าอาร์มสุภาชัยใจเด็ดก็บอกว่าเป็นเกมที่รู้สึกผิดหวังมากนะคะ
เมื่อวานนี้แล้วก็ขอโทษแฟนบอลด้วยที่ ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้จนโดนใบแดงนะคะ
ขณะเดียวกันอเล็กซันเดอร์กามาก็พูดถึงการเตรียมทีมด้วยค่ะ
โดยทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามก็เดินทางกลับมาถึงไทยนะคะ
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกกลุ่ม เค ที่เวียดนามนะคะ
ผลงานชนะสองแพ้หนึ่งโดยเกมนัดสุดท้ายเมื่อวานนี้แพ้เวียดนามไปศูนย์ประตูต่อสี่ค่ะ
ซึ่งอเล็กซันเดอร์กามานะคะเฮชโค้ชของทีมก็เปิดเผยค่ะว่า
เป็นความผิดของตัวเองสำหรับผลงานที่ออกมาแล้วก็เป็นบทเรียนชิ้นสำคัญของทีมสำหรับทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปนะคะ
ตั้งแต่ทำทีมมาไม่เคยแพ้ใครขาดลอยขนาดนี้มาก่อน
แต่อย่างไรก็ตามเป้าหมายของทีมยังไม่เปลี่ยนและก็เชื่อว่าทีมชุดนี้จะต่อยอดสู่โอลิมปิกเกมส์ได้ค่ะ
และหลังจากนี้นะคะก็ต้องหารือกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะ
ถึงระยะเวลาและการเตรียมทีมในรายการใหญ่ต่อไปด้วยนะคะ
เพราะว่ายังมีหลายศึกรออยู่นั่นก็คือซีเกมสองพันสิบเก้าช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน
และศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายต้นปีหน้าค่ะ
ขณะที่เจ้าอามสุภาชัยใจเด็ดที่โดนใบแดงเมื่อวานนี้ก็ออกมาบอกนะคะว่า
เป็นใบแดงแรกในชีวิตแล้วก็เป็นแมชที่ผิดหวังที่สุดตั้งแต่เล่นฟุตบอลมาเลยค่ะ
ประสบการณ์ที่ได้รับจากเกมเมื่อวานนี้นะคะก็จะจดจำไว้เป็นบทเรียน
และขอยอมรับผิดกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นทั้งหมด
โดยสุภาชัยค่ะก็เตรียมที่จะติดโทษแบนในรอบสุดท้ายนะคะจากโดนใบแดงโดยตรง
แล้วก็มีโอกาสสูงด้วยค่ะที่คณะกรรมการพิจารณามารยาท
จะพิจารณานะคะว่าเป็นใบแดงที่เกิดขึ้นโดยเจตนาทำร้ายคู่แข่งหรือไม่
และก็อาจจะทำให้สุภชัยโดนแบนสองเกมแรกในรอบสุดท้ายค่ะ ครับก็ก่อนอื่นก็ขอโทษครับขอโทษสำหรับเหตุการณ์ที่ที่ออกมาไม่ดีครับก็ยอมรับครับแล้วก็
ก้ไขครับครับมันเป็นมันเป็นใบแดงแรกในในในชีวิตของผม ในการเล่นทีมชาติแล้วก็ มันมันมันเป็นอะไรที่ที่ ที่เสียใจแล้วก็ไม่ไม่ไม่น่าที่จะเกิดขึ้น กับกับกับทีมชาติไทยของเราอย่างเงี้ยครับก็มันเป็นความผิดพลาดของผมเอง
ส่วนในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายทีมชาติไทยก็ต้องเจอกับงานหนักค่ะ
แม้ว่าทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามนะคะจะอยู่ในโถที่หนึ่งในฐานะเจ้าภาพ
แต่ว่าทีมที่เข้ารอบมาเป็นทีมที่แข็งแกร่งทั้งหมดนะคะอย่างที่เห็นบนหน้าจอค่ะ
ที่หนึ่งนอกจากทีมชาติไทยที่เป็นเจ้าภาพแล้วก็มีอุสเบกิสถานเวียดนามแล้วก็กาต้า
โถที่สองเกาหลีใต้อิรักญี่ปุ่นเกาหลีเหนือ
โถที่สามมีจีนออสเตรเลียจอแดนและซาอุดีอาราเบียนะคะ
ปิดท้ายที่โถที่สี่โถสุดท้าย
ซีเรีย อิหร่าน บาเรน และ ยู เอ อี ค่ะ